เราตอนนี้มาตรการในการเยียวยานะครับก็เริ่มจะมีการประชุมชัดเจน
ซึ่งเจ้ามิ้วเนี่ยจะรับหอยนางรมครับมาจากคุณป้าที่บ้านเกิดสุราธานีที่เปิดขายมานานกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี
ซึ่งก็รับประกันคุณภาพและความอร่อยโดยเน้นหอยนางรมที่ตัวใหญ่สดใหม่ทุกวันครับ
ก็จัดส่งโดยรถควบคุมอุณหภูมิส่งตรงถึงบ้านด้วยแล้วก็มีน้ำจิ้มสูตรเด็ดทำเอง
ก็เพิ่งจะเปิดรับออเดอร์รอบแรกเจ็ดร้อยตัวนะครับในช่วง สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจำหน่ายชุดละหกร้อยเก้าสิบบาทได้มาสิบตัวนะครับ
แล้วก็ถ้าซื้อสองชุดจะราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทครับ
มีศิลปินดารามากมายนะครับที่เห็นในภาพทั้งคุณเกวรินทร์ดีเจเพชรจ้านะครับคุณเบเบ้ทันชนกคุณมะนาวสอนศิลป์
ดูเรื่องของสมาคมจักรยานกันดีกว่าครับพลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานบอกว่า
ทัวร์ออฟไทยแลนด์อีกครั้งหนึ่งโดยจะให้จัดการแข่งขันนะครับอ่า
หกถึงสิบเอ็ด ตุลาคมนี้หลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับได้มีการปรับมานะครับ
รอบหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้านะครับ
โปรแกรมเนี่ยตอนแรกเป็นหกถึงสิบหกนะครับเราจะปรับเป็นหกถึงสิบเอ็ดนะครับ
เริ่มต้นจากจังหวัดสมุทรสงครามนะครับไปสิ้นสุดที่สุราชธานีระยะทาง หนึ่งพันสี่สิบห้า กิโลเมตร
ส่วนทัวร์ผู้หญิงเนี่ยนะครับแข่งขัน สิบสี่ถึงสิบหก ตุลาคม
เส้นทางภายในจังหวัดสุราธานีระยะทางรวม สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ กิโลเมตรครับ